เหตุนายจ้างพาญาติบุกยิงขออภัยลูกจ้างพาญาติบุกยิงนายจ้าง
ครับ ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งที่สงขลานะเขาบอกว่าปมเหตุมาจากห้าปีก่อน
เรื่องของการเอารถไปฝากให้นายจ้างพาไปจำนำ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจำนำมีท่าไหนหลุดไปขายเฉยเลย
เขาไม่ได้รถคืนแค้นจนถึงวันนี้เลยตัดสินใจก่อเหตุ

เย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเกิดเหตุคนร้ายบุกยิงสองสามีภรรยา
อาชีพรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์โดยนายอัชวีชลสาคนวัยสามสิบปี
ผู้เป็นสามีเสียชีวิตคาบ้านเช่าส่วนนางสาววีรวรรณชูช่วย
วัยยี่สิบเจ็ดปีภรรยาถูกยิงบาดเจ็บเหตุเกิดภายในบ้านพักซอยแหลมไพรหนึ่ง
บ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงครา
ตำรวจสพบางกล่ำรุดชนสูตรพลิกศพนายอัชวีโดนยิงด้วยปืนจุดสามแปด
กระสุนเจาะกลางอกส่วนนางสาวเบียรวรรณโดนเฉียวแขน
ตรวจสอบภายในห้องนอนมีร่องรอยต่อสู้
ข้าวของกระจัดกระจายจึงทำบันทึกไว้
ชุดสืบสวนออกหาข่าวได้ข้อมูลว่าผัวเมียคู่นี้เป็นผู้รับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์
เพิ่งมาอยู่บ้านหลังนี้ราวสามเดือนขณะเกิดเหตุมีคนร้ายทราบชื่อนายแอน
ซึ่งเป็นลูกน้องขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
พร้อมพักพวกอีกสี่คนตรงเข้าไปที่ประตูบ้าน
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วหลบหนีไป พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นครอบครัวเดียวกัน
ประกอบด้วยนายยกบนิหมานหรือแอนวัยสามสิบปีเป็นคนยิง
ส่วนอีกสามคนเป็นพ่อน้องสาวและชายวัยรุ่นอีกหนึ่งคน
ปมเหตุมาจากเรื่องจำนำรถกระบะเมื่อห้าปีก่อน

และรถคันนี้ก็ถูกขายต่อ
ไม่สามารถนำรถกลับมาคืนได้
จึงนัดเคลียร์กับผู้ตายจนเกิดเหตุร้าย
กล่าวถึงนายกบกับผู้ตายรู้จักกันมานาน
ตอนต้นเดือนนายกบกับภรรยามาขออาศัยบ้านผู้ตายชั่วคราว
กระทั่งเช้าวันเกิดเหตุผู้ตายกับภรรยาออกไปทำงาน
นายกบงัดห้องนอนเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สิน

จึงว่ากล่าวและมีการขอโทษกัน
ก่อนที่นายกบจะกลับบ้านไป
แต่พอตกเย็นก็ย้อนกลับมาพร้อมกับญาติ
อ้างมาขอเคลียร์เรื่องรถที่เคยจำนำไว้
ภรรยาผู้ตายเห็นท่าไม่ดีจึงบอกว่า

ถีบประตูเข้ามาบุกยิงเหยื่อจนเจ็บและตาย
งานนี้ตำรวจกดดันทุกทาง

นายยาโกบเดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจ

นางอมินะหลุดแม้วัยสามสิบห้าปีพี่สาวของนายยโกบอกว่า
คืนนั้นไปทวงรถกับผู้ตาย
เพราะที่ผ่านมาห้าปีต้องทุกข์ใจมาตลอด
เพราะตามหารถไม่ได้ทรัพย์สินที่มีก็ถูกยึด
ยืนยันไม่รู้ว่าน้องชายพกปืนไปด้วย
มารู้อีกทีก็เกิดเหตุร้ายขึ้นแล้ว
ชุกวุกว่าเออมันเขเอาไปกู้ไอ้นู่นก็ทื้อทื้อดาบ

รอให้ภรรยาผู้ตายหายจากอาการบาดเจ็บ
เพื่อให้การถึงมูลเหตุข้อเท็จจริงอีกครั้ง
ผิดถูกอย่างไรไปว่ากันที่พยานหลักฐาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน